แต่ว่ายังหนีไม่พ้นนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่ง
ขวัญใจมหาชนในช่วงนี้เนี่ยขอแนะนำสองสาว
สองคนที่เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่ตอนนี้
มันต้องมีคุณแซคชุมแพร

ตอนนี้มาแรงแซงแบบสูสีกันเลย

ลำไยหายทองคำก็อยู่ที่สองร้อยสามสิบกว่าล้านวิวแล้ว

โด่งดังแบบสุดไปแล้วสำหรับแซคชุมแพรเจ้าของเพลงดังคำแพง
ที่กลายเป็นเพลงฮิตติดหูไปทั่วบ้านทั่วเมือง
ตีคู่มากับนักร้องสาวขาเลาะลำไยหายทองคำกันเลยทีเดียวนะคะ
งานนี้ทำให้กลุ่มแฟนคลับส่งแรงเชียร์คู่นี้
พร้อมกับยกให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จิ้นนักร้องลูกทุ่งคู่ใหม่
โดยนักร้องหนุ่มยอมรับว่าพักหลังมานี้มีแฟนเพลงแซวเรื่องคู่จิ้นกับสาวลำไยจริง

ส่วนใครที่ลุ้นให้คู่นี้สารต่อเป็นคู่จริง

เพราะทั้งคู่เขาสนิทกันแบบพี่แบบน้องเท่านั้น
แล้วตอนนี้นักร้องหนุ่มก็ขอโฟกัสเรื่องงานทุ่มเทเวลาเพื่อเก็บเงินสร้างบ้านให้กับครอบครัวตามที่ฝันเอาไว้ก่อน
ไปทุกที่เขาก็ถามอย่างนี้ครับก็สำหรับลำไยก็เหมือนน้องเหมือนนุ่งครับ
เพราะว่าผมรู้จักเขาตั้งแต่ผมยังไม่เข้าวงการร้องเพลงนะครับ
ครับก็สนิทกันครับก็เจอกันบ่อยครับผมกับน้องลำไยครับ
เหมือนมาเป็นดังช่วงเดียวกันอะไรอย่างนี้
เปรียบเทียบเหมือนดังคู่กันดีกว่าครับผมในระยะเวลาใกล้เคียงกัน เฉยๆครับไม่มีอะไรครับ
มีแฟนเพลงเขาก็ถามมาครับว่าเป็นคู่จิ้นกับลำไยหรือเปล่า
ผมก็บอกไม่รู้จักกันตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ก็สร้างคิดจะสร้างบ้านอย่างเดียวเลยครับให้คุณแม่ครับผม

ใช่ครับทำบ้านก่อนครับเก็บเงินสร้างบ้านก่อน
สงสัยจะได้ทำปีหน้านั่นแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้เก็บเงินก่อนครับ ขอทำงานก่อนให้เต็มที่ก่อนครับ นี่มันเข้าสโลแกนที่ว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานนะ คะ แต่ดิฉัน แอบไปเห็นคลิปที่เขาบอกว่า เออ คุณ ค่ะ
เกินซึ่ง เป็นคลิปที่หนุ่มแซคชุมแพเนี่ยร้องแล้วก็สาว ลำไยเนี่ยเขาก็นั่งอยู่เขาก็เขินอะ คือร้อง เพลงคำแพงอะร้องให้ลำไยแล้วลำไยก็ มีการร้องเพลงผู้สาวขาเลาะตอบกลับ มา จิ้นกันไปอีก เออ ใช่ อืมลำไย เออ มีการแบบจิ้นกันไปจิ้น อ๋อ คือเหมือนร้องให้ลำไยเออ อ๋อ ซ้อมเบิงอ ยู่เด้อ อย่าง งี้ เออ ๆ เหมือนคุยตอบโต้กันด้วยเพลงที่เป็นภาษาอีสาน น่ารักดี เออแล้วก็ น่ารักไป
แต่ต้องบอกว่าวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเฟื่องฟูสุดเลยนะคะ